ครับเริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่เชื่อว่าท่านก็คงจะติดตามอยู่นะฮะ
ตั้งแต่ที่เราติดตามเรื่องของเด็กชายวัยสองขวบนะฮะ
ซึ่งเป็นลูกของแรงงานชาวพม่า อืม

หายตัวไปในป่ากลางไร่อ้อยเนื้อที่กว่าสองร้อยไร่ตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคม
ค่ะ เมื่อวานเจอแล้วเป็นศพนะ ทีเนี้ยพ่อกับแม่ของเด็กชายซูลุยผิว
หรือว่าน้องต้าแงวัยสองขวบเนี่ยเขาติดใจเรื่องของคนงานที่เป็นคนขับรถไถ
ใช่ อืม ที่มาไถไร่อ้อยอะไรในวันนั้นอะ
ไปทับลูกเขาตายแล้วก็เอาไปฆาตกรรมอำพลางอยู่กลางไร่อ้อยหรือเปล่า
ค่ะ นะ วันนี้ผลการชนะสูตรออกมาแล้วนะฮะ
ปรากฏว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายลักษณะว่าจะเป็นการถูกฆาตกรรมอำพราง
ค่ะเป็นการชนะสูตรถึงสองรอบนะคะ ครับ
รอบที่สองก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ อืม
ผลการชนะสูตรบอกว่าไม่มีร่องรอยการถูกบาดจากของมีคม ครับ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายส่วนขาที่หักหลุดออกมาเนี่ย
ก็เป็นลักษณะที่ว่าศพเน่าเปื่อยอืมอันนี้คือเรื่องของสภาพศพครับ
ทีนี้ก็มีเรื่องของระยะทาง จุดที่พบศพของน้องต้าแง อ่าใช่ ครับ
คือเบื้องต้นตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยบอกว่าจุดที่พบศพคือห่างออกไปจากจุดแรกที่น้องต้าแงเล่นกับเพื่อน
ประมาณห้ากิโลเมตรดังนั้นครอบครัวก็เลยติดใจสงสัยว่าน้องจะเดินไปถึงตรงนั้นได้ยังไง
เพราะว่าน้องต้าแงขาเนี่ยไม่ปกติก็คือเป็นโปรลิโอเล็กน้อยอันนี้ครอบครัวของน้องบอก
แต่ว่ากู้ภัยบอกว่าอาจจะไม่ได้ถึงห้ากิโลอย่างนั้นนะ
อาจจะสักกิโลครึ่งอาจจะเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อน
สำหรับจุดที่พบศพของน้องต้าแง ทีมกู้ภัยที่เข้าไปพบศพน้องเนี่ย
เพิ่งคุยกับคุณจอมขวัญใน รายการถามตร่ งเมื่อสักครู่ ใช
บอกวันนี้เขาลองขับรถแล้วก็วัดระยะ บอกว่าสักกิโลกว่ากิโลครึ่งอะค่ะ
หนึ่งจุดห้ากิโลเมตร ค่ะ ประมาณเท่านั้น นะ
แล้วแม่ของน้องเนี่ยเพิ่งให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวโทรรัฐทีวีนะครับ
อ่าเพราะว่าศพของน้องที่ผ่าพิสูจน์จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเสร็จเนี่ย
ตอนนี้ส่งไปที่สุพรรณบุรีแล้วค่ะเดี๋ยวท่านรอฟังนะ
เดี๋ยวเราไล่เลียงให้ตั้งแต่ช่วงเช้ามาถึงช่วงค่ำล่าสุดณขณะนี้เลยนะครับ
เราเริ่มจากช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนนะครับเมื่อเช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผิวและนางมอพ่อแม่ของเด็กชายซูลุยผิว เด็กชายชาวพม่าวัยสองขวบ
นำดอกไม้ทูบเทียนไปเชิญดวงวิญญาณของลูกชาย ที่บริเวณร่องน้ำกลางไร่อ้อย
ในพื้นที่ตำบลสระพังลานอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เดินเท้าค้นหาเข้าไปพบศพห่างจากจุดที่ศูนย์หาย
จากข้อมูลที่ออกมากันตั้งแต่เมื่อวานคือประมาณห้ากิโลเมตร
จากจุดที่เล่นกับเพื่อนแรงงานชาวพม่าเด็กหญิงวัยสามขวบอ่าแล้วก็หายนู่นอะ
ประมาณห้ากิโลเมตรแต่ว่าทีมกู้ภัยที่ไปพบศพบอกว่าวันนี้ลองลองขับรถวัดระยะ
มันน่าจะประมาณแค่ประมาณกิโลเมตรครึ่ง นะครับ ค่ะ
กับแม่ของเด็กชายซูลุยผิววันนี้ก็ร้องไห้บอกกับดวงวิญญาณของลูกชาย
บอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องคดีความพ่อกับแม่จะติดตามให้ถึงที่สุด
ขอให้ลูกมาเข้าฝัน เพื่อแจ้งเบาะแสต่างกับแม่ด้วย
แม่พูดก็ ได้ยินสิ่งที่แม่พูดดีไหมตอนนี้แม่มาถึงจุดที่ลูกเกิดเหตุแล้วนะ ดังนั้นลูกฟังแม่ให้ดีนะอ่าแต่ลูกไม่ต้องห่วงแต่ทางเรื่องคดีอะไรต่างๆนี้แม่ก็จะถามให้ถึงที่สุด และลูกก็พยายามเข้าความหาแม่ด้วย ได้บอก ข้อสงสัยอะไรบ้างก็เข้าความมาบอกแม่ นะ อืม
พ่อกับแม่ของน้องเขาก็พูดภาษาไทยไม่ได้ ก็ต้องใช้ล่ามช่วยนะครับ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของลูกชายเสร็จแล้วนะครับ
ทั้งคู่ก็เดินทางไปที่สพสะยายสม
ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
โดยเฉพาะขณะที่ออกตามหาวันแรกที่ลูกหายตัวไปเนี่ย
พ่อกับแม่ของน้องต้าแงบอกว่า พบคนขับรถไถคันหนึ่งท่าทางมีพิรุษ
เพราะว่าปกติรถไถคันนี้ไม่เคยเห็นขับวนเวียนอยู่ในระแวกนั้น
เชื่อว่าลูกชายถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วนำศพไปทิ้งอย่างแน่นอน
เพราะว่าจุดที่พบศพอยู่ไกลมากจึงเป็นไปไม่ได้ที่เด็กอายุสองขวบ
จะวิ่งเล่นเข้าป่าไร่อ้อยแล้วไปได้ไกลขนาดนั้น
อยากให้ตำรวจคลายปมนี้ให้กระจ่างด้วย
ขณะที่นายภัยทูลแก้วบัวดีกำนันตำบลสระพังลานในฐานะผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่
บอกว่าจากระยะทางที่เด็กศูนย์หายกับจุดที่พบ
ด้วยสภาพร่างกายของเด็กแล้วคิดว่ามีความเป็นไปได้น้อยมาก
เด็กจะเดินพลัดหลงเข้าไปลึกถึงขนาดนั้น
เชื่อว่าต้องมีคนพาเข้าไปหรืออาจเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น
แล้วก็มีคนนำศพไปโยนทิ้งไว้ในจุดดังกล่าว
น่าจะเป็นอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุ น่าจะเป็นอุบัติเหตุแล้วมี
หรืออาจจะ แต่กรณีอื่นผมก็คิดว่ามันก็น่าจะมีขาย
แต่ในตัวผมนั้นอุบัติเหตุนี้ก็มีการนำไป ในจุดนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นจุดนี้นะครับ
ก็ตรงนี้ยังไม่ไม่ไม่ชัดเจนนะครับ
เพราะว่าตรงนี้ไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์เลย
ที่ว่าจะยืนยันได้ว่าเป็นอะไร
ในความเห็นส่วนตัวผมก็ว่าการพลัดหลงเนี่ยกับบริเวณ

น่าจะเกิดจากอุบัติเหตุแล้วมีการนำศพมาทิ้งไว้บริเวณดังกล่าวอย่างเงี้ยเหรอคะ ผมคิดว่าน่าน่า

ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีได้มีการเรียกประชุม
ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนี้นะคะ
แล้วก็มาให้ข้อมูลหลังประชุมบอกว่า
มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามผลการผ่าชนะสูตรพลิกศพ
แล้วก็ลงพื้นที่สอบปากคำชาวบ้านที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้
ในสถานที่พบศพน้องต้าแง
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตั้งสมมุติฐานการเสียชีวิตเอาไว้สองเรื่องค่ะ ครับ

แล้วผู้ก่อเหตุนำศพไปทิ้งอำพรางในร่องน้ำ
อาจจะถูกลักพาตัวไปถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแต่เบื้องต้น
ต้องมีการสอบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมก่อนนะคะ
สมมุติว่าเด็กหมอตรวจแล้วปรากฏว่า
ขาถูก ทับแตกละเอียดเลยสมมุติสมมุติ นะ
ตรงนั้นตรงนี้เสียหายมากอย่างเงี้ยเราก็จะนะ

เป็นอย่างอื่นใช่ไหมอันนี้แหละเนื่องจากสภาพที่เราเห็นเมื่อวานเนี่ยศพน้องเขา
มันหลายวันดูไม่ออกเลย
จะเสถานอะไรก็สารไม่ได้ต้องหมออย่างเดียว
อันนี้แหละคือปัญหา แต่นี่เป็นการตั้งสมมติฐานก่อนที่ผลชนสูตรจะออกมานะ

คือมีการสันนิษฐานเอาไว้ประเด็นเรื่องของรถไถเนี่ย
เพราะว่าครอบครัวของน้องต้าแงติดใจ
คือประเด็นเรื่องของรถไถเนี่ยนะคะ
มีข้อมูลออกมาวันนี้ช่วงบ่าย
นางสาวปฏิมาตั้งปรัชญากูล
คือเขาได้มีการประสานเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้อยู่กับครอบครัวของน้องต้าแงมาตลอดตั้งแต่ช่วงแรกที่หายไปนะคะ

เขาได้ไปถามเด็กผู้หญิงอายุสามขวบที่เล่นกับน้องต้าแงค่ะ

เด็กผู้หญิงคนนี้ตอบว่าน้องต้าแงตายแล้ว
ช่วยไม่ได้แล้วก็ร้องไห้ออกมา
ร้องหนักเลยก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ถามว่าน้องต้าแงเป็นอะไร
เด็กผู้หญิงวัยสามขวบคนนี้ชี้ไปที่ขา
หลังจากนั้นก็พาเดินไปตามทางที่รู้ว่าน้องต้าแงเดินไปทางไหน

นางสาวปฏิมาคนนี้ก็บอกว่าถามนะคะ
ถามต่อไปว่าแล้วน้องต้าแงนั่งรถอะไรไปไหม
แล้วก็เปิดรูปรถไถให้เด็กผู้หญิงวัยสามขวบคนนี้ดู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
จนเปิดรูปรถไถสีน้ำเงินให้ดู
น้องบอกว่าน้องต้าแงไปกับรถคันนี้

ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กผู้หญิงเขาก็พูดไทยไม่ได้

นักข่าวของเราก็ไปคุยกับคนขับรถไถ
ที่ครอบครัวของน้องต้าแงสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า เออ
นายสมานวงกัณหาค่ะ ครับ
นายสมานคนนี้ยืนยันว่าวันเกิดเหตุเขาขับรถไถ
ทำงานอยู่ห่างจากจุดที่เด็กเล่นกันเนี่ยประมาณสามร้อยเมตร
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเด็กที่เล่นกันอยู่
เป็นเด็กที่ศูนย์หายไปหรือเปล่าเขาเห็นแค่ว่ามีเด็กเล่นกันตรงนั้น
พอรู้ว่ามีเด็กหายไปเขาก็มาช่วยชาวบ้านค้นหานะ
อีกหนึ่งประเด็นที่ทางครอบครัวของน้องต้าแงสงสัยว่า
แล้วทำไมต้องมีการเปลี่ยนผานไถหลังจาก มีข่าวว่าเออเด็กหาย เออ
มันมีข้อสงสัยไงว่าไปไถทับเด็กหรือเปล่าจนต้องเปลี่ยน
เพื่อจะกลบเกลือนหลักฐานคราบเลือดรอยเลือดอะไรพวกนี้
นายสมานบอกว่าไม่ใช่เขาก็เปลี่ยนให้เหมาะกับสภาพการทำงานในวันรุ่งขึ้น
เขายืนยันนะคะว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีส่วนในการกระทำความผิดอะไรเลยค่ะ
แล้วก็ไม่แน่ชัดด้วยว่าจะเป็นเด็กที่หาย นะที่ผมเห็นนะนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูแบบใส่ใจมากก็แค่ดูแบบผ่านๆ แต่แค่ว่าไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ครับ ครับ ครับ แล้วแล้วหลังจากนั้นล่ะเราทราบว่ามันมีการที่หายไปเนี่ยเราเรา เรามีการไปช่วยตามหาหรือว่าไปช่วยพอผมรู้ข่าวในช่วง ห้าโมงเย็นผมก็ออก ออกไปสืบข่าวแล้วก็ไปช่วยเขาห้าเหมือนกันเป็นคนหา
นะครับประมาณอยู่ประมาณสักสองทุ่มพอกลับบ้าน
มันมีข้อสงสัยตรงที่ว่าหลังจากที่ว่านั่นนะเราเอารถไถมาเปลี่ยนหางไถ ตรงนี้เรา
อันนี้ยอมรับเปลี่ยนนะครับแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนวันนั้น
มาเปลี่ยนวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเพราะผมต้องใช้ห้างชุดเนี้ยเพื่อทำการไถแปลงนี้ไง
ถามว่าห้างชุดที่ที่ไม่เปลี่ยนมันทำมันทำไม่ได้ไงมันคนละเรื่องกัน เป็นห้างทดสอบเดี๋ยวนี้เฉย
ตอนนี้หลังจากที่เขามีข้อเพ่งเล็งมาที่เราเนี่ยเราอยากจะบอกสังคมว่ายังไงบ้างครับ
อยากจะบอกว่า ไม่อยากจะให้ไปโจมตีมากคือถ้ายังไม่รู้ความจริงก็อยากจะให้
ไม่อยากจะให้ไปทำให้ให้คนที่ที่ได้รับสภาวะแบบผมเนี่ยให้เกิดความแบบเสียใจน้อยใจในสังคมที่โดนโจมตีมา
นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ความรู้สึกก็จะเสียไป ความรู้สึกดีๆเนาะ
อย่างผมเองตอนนี้ความรู้สึกดีที่เคยสงสารแม่เด็ก ตอนนี้ผมยอมรับว่าผมไม่สงสารนะ
เหมือนว่ามาใส่ร้ายผมอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้สงสารแล้วตอนนี้
ซึ่งคุณสมานเนี่ยเมื่อช่วงสายเขาก็ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วนะ

เขาก็ยืนยันเนี่ยเหมือนกับที่ยืนยันกับผู้สื่อข่าวของเรานี่แหละ ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องด้วยเลย

นักข่าวของเราก็เลยไปถามชาวบ้านแถวนั้นนะคะคนที่รู้จักกับนายสมานเจ้าของรถไถอะไรแบบนี้
ว่าจริงแล้วเขามีนิสัยใจคอเป็นยังไง คาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมนะคะ ครับ
ไปคุยกับนายเชียนแซ่ตันอายุหกสิบสองปีเป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุนะคะ
เชียนก็บอกว่ารู้จักกับนายสมานเจ้าของรถไถนะรู้จักดีเลยแหละ
วันเกิดเหตุก็เห็นรถไถทำงานอยู่ในไร่ แต่ไม่ขอแสดงความคิดเห็นว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องต้าแงหรือเปล่านะคะ
ที่เด็กหายผมมาเก็บถั่วอยู่ ประมาณแปดโมงผมก็กลับบ้าน กลับบ้านนี้ฉัน
จังหวัดเขาเรียกประชุมสูงอายุแล้วผมไม่ได้มา มา
จนสิบเอ็ดโมงเขาบอกเจอเด็กว่าเด็กหายไปแล้ว

มาตัดอ้อย อ๋อแล้ววันนั้น อ่า รถไถนะลุงเห็นรถไถไหมครับ

ก็ถ่ายอยู่ไล่เขาโน้น เห็นอยู่ใช่ไหมแล้วก็ ลุงคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม ไม่รู้ใช่ไหมครับ ปกติรู้จักไหมครับกับเจ้าของรถไถนะครับ ผมมันก็ไม่รู้ตอนนี้ ใช่

อืมทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดณขณะนี้เนี่ย
ก็คือการฟังผลการชนะสูตรศพของน้องต้าแงจากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

เขาส่งศพจากสุพรรณบุรีมาที่กรุงเทพนะครับ
ซึ่งวันนี้ผลการชนะสูตรพลิกศพของน้องออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยร้อยตำรวจเอกวีรยุทธ์สุขแสง รองสารวัตรสอบสวนสพสะยายสมจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับอำนาจจากทางพ่อกับแม่ของเด็กนะครับ
วันนี้เดินทางไปฟังผลการชนะสูตรพลิกศพแล้วก็รับร่างของเด็กชายซูลุยผิว
เพื่อนำกลับมาให้ญาติ ทำพิธีทางศาสนาที่วัดในพื้นที่ตำบลอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ร้อยตำรวจเอกวิรยุทธ์เปิดเผยผลการชนะสูตรนะครับ
โดยบอกว่า อันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์เบื้องต้นนะ
ร้อยตำรวจเอกวิรยุทธ์บอกว่า ใช้การผ่าพิสูจน์ศพของน้องเนี่ยสองรอบ
รอบแรก โดยแพทย์เวรประจำวันเป็นผู้ผ่า รอบสองเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ
ซึ่งทั้งสองรอบ ไม่พบร่องรอยบาดแผลที่เกิดจากของมีคม
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย มีเพียงการถูกกัดแทะจากสัตว์เท่านั้น
ตรวจสอบกระดูกไม่มีร่องรอยแตกหัก
ส่วนกรณีที่มีข้อมูลว่าเด็กชายซูลุยผิวสภาพศพบริเวณขามีลักษณะผิดรูปนั้น
ก็เกิดจากสภาพศพที่เน่าเปื่อยทำให้ข้อต่อตามจุดต่างบิดผิดรูป
ซึ่งสรีระข้อต่อของเด็กกับผู้ใหญ่จะต่างกัน
คาดว่าน้องต้าแงจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณห้าถึงสิบวัน
โดยเบื้องต้นนะครับ ได้ส่งเสื้อผ้าของน้องต้าแง ไปตรวจหา ดี เอ็น เอ ด้วย
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับผู้ต้องสงสัย
ส่วนเรื่องของอาหารในกระเพาะไม่สามารถตรวจได้
เนื่องจากสภาพภายในนั้นเน่าเปื่อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ ยังไม่ได้ยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตของน้องนะว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
แต่ที่แน่ก็คือตามสภาพศพเนี่ยไม่มีร่องรอยเรื่องของมีคมมาบาดมาทำร้ายมาอะไรยังไงนะครับ
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมน้องถึงเสียชีวิต
ซึ่งร้อยตำรวจเอกวิรยุทธ์บอกว่าอาจเป็นไปได้ว่าเด็กชายซูลุยผิวอาจจะเดินหลงอยู่ในไร่อ้อย
แล้วที่สุดแล้วก็ขาดอาหารขาดน้ำจนทำให้เสียชีวิตในที่สุด อ่า ค่ะ
ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ย ที่ไปเสียชีวิตเนี่ย
มีการจมน้ำครึ่งหนึ่งสภาพร่างกายเน่าเปื่อยเกือบเหลว
แต่ดูจากผิวหนังบางส่วนที่แข็งด้าน พบรอยเขี้ยวของสัตว์
อาจจะเป็นหนูเป็นตัวเงินตัวทองหรือเป็นตัวอะไรก็ได้
บริเวณรอบรอบศพไม่พบพิรุษร่องรอยของบุคคลอื่นนี่
อันนี้คือผลชนะสูตรที่ออกมาจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ค่ะ
สักช่วงทุ่มครึ่งที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ก็ได้นำศพของเด็กชายซูลุยผิว
หรือว่าน้องต้าแงเนี่ยนะคะไปถึงสภ.สะยายโสม
พันธุ์ตำรวจเอกกริชวาริศรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็เป็นผู้แถลงผลการชนะสูตรพลิกศพอย่างเป็นทางการนะคะ
ฟังเสียงการแถลงจากรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
แล้วก็กระดูกทุกชิ้นไม่มีรอยหักรอยแตกกระโหลกไม่มีรอยยุบนะครับ
แล้วก็การเสียชีวิตเนื่องจากระบบการหายใจแล้วก็ไหลเวียนโลหิตล้มเหลว

ก็ ไม่พบบาดแผลใดๆในร่างกายนะครับ
คือตอนนี้ศพของน้องจากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย

ก็เลยยังไม่ได้ไปทำพิธีทางศาสนากันนะครับ
แต่ว่าตอนที่ทราบผลการชนะสูตรจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจออกมาเนี่ย
ในรายการถามตรงของคุณจอมขวัญเมื่อช่วงค่ำก่อนหน้าเราเนี่ยค่ะ
คุณจอมขวัญได้คุยกับคุณเจแปนที่เป็นผู้ที่คอยเป็นล่ามคอยช่วยเหลือชาวพม่าที่มาอยู่ในไทย
ซึ่งคุณเจแปนบอกว่าคุยกับพ่อกับแม่ของเด็กแล้ว
พ่อกับแม่ก็ยังคงเชื่อว่าลูกชายเนี่ยต้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
และอยากให้ผ่าพิสูจน์ศพใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ค่ะ

คุณเจแปนตอนนี้อยู่กับพ่อกับแม่ของน้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมตอนนี้อยู่สุพรรณเลยครับ
ตอนนี้อยู่ ลมเออสนเลยครับ อ่า
คุณเจแปน ตอนนี้พ่อกับแม่เนี่ยรู้ข่าวผลผ่าพิสูจน์ลูกแล้วหรือยังคะ
อันนี้พามาแล้วแล้วก็ศพมาส่งที่นี่แล้ว
ตอนนี้พ่อแม่ก็ไม่พอใจแล้วก็ไม่พอใจแล้วก็ต้องเปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่แล้วก็ตรวจใหม่
ตอนนี้รถศพอะอยู่จอจอหน้าหน้าสอนอนั่นแหละศพยังไม่ได้หล่นเลย
รถที่รถที่เอาศพน้องกลับจากกรุงเทพไปสุพรรณเนี่ยตอนนี้อยู่หน้าโรงพักเหรอครับผม
ณณโรงพักณโรงพักเลยครับกำลังจะอยู่ไปไปไปทำใหม่ใบสุดใหม่
คุณเจแปนอย่างนี้นะคะคือถ้าตามข่าวเนี่ยบอกว่าการผ่าชันสูตรเนี่ยผ่าสองรอบอันนี้ตรงกันไหม ครับผม อันนี้รอบเดียวอันนี้เนี่ยรอบเดียวพอ แม่แม่มันไม่พอใจนะแม่มันไม่พอใจแล้วก็ต้องต้องต้องทำใหม่แล้วก็ต้องเปลี่ยนโรงพยาบาลแล้วก็ต้องทำตรวจใหม่นะพี่

ยังไงก็ต้องตรวจใหม่ไม่ต้องเผาเลยแล้วก็ศพอยู่ในบนรถนั่นแหละไม่ต้อง
ลมอะ อ่าคุณแม่เห็นอะไรทำไมถึงคิดว่าน่าจะเป็นแผลที่มาจากรถไถอะคะ แล้วก็เวลาที่ลูกหายวันที่สิบเจ็ดใช่ไหม
รถหายวันที่สิบเจ็ดแล้วก็รถรถถ่ายก็พอดีก็ขายไปพร้อมกันเลยครับ
เวลาตอนเช้ามาทำงานรถไฟมาทำงานแค่ปัดเดียว
แล้วก็ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรไม่รู้เปลี่ยนใบอะไรก็ไม่รู้ต้องกลับไป
แล้วก็ไม่ได้มาแล้วแล้วก็แม่บอกว่าลูกก็หายพอดีแล้วก็รถไถก็ไม่อยู่แล้ว
แม่สงสัยว่าน่าจะรถไถชนลูกเสร็จแล้วเอาไปทิ้งไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวนะที่คุณแม่สงสัยเนี่ยสงสัยแค่เวลาที่ลูกหายกับเวลาที่เห็นรถไถขับไปเนี่ย

ใช่ครับ เวลาเดียวกันเลยครับ อ่าแล้ว
แล้วคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยสงสัยจากบาดแผลที่เห็นบนตัวลูกด้วยหรือเปล่า
เวลาสงสัยแต่วันที่สิบเจ็ดนั่นแหละแล้วก็ไม่กล้าไม่กล้าบอกเป็นไง
ไม่กล้าบอกเลยแล้วก็เวลาเจ๊สดวันที่ประมาณถึงเก้าวันเราเจ๊สดแล้วก็
เพราะว่า มั่นใจเลยว่าน่าจะมีอุบัติเหตุหรือรถชนไทยรถไทยมันชนอะไรอย่างเงี้ย
และทำให้มันสงสัยมากมากขึ้นเลยครับ
คือสงสัยสงสัยแค่เห็นรถไถตอนนั้นหรือว่าสงสัยที่เห็นแผลบนตัวลูกด้วยคะ
แล้วก็เวลาเห็นแผลรู้แล้วก็สงสัยมั่นใจเลยครับ
เป็นมั่งเลยโอเคน่าจะ ศพนี่กันน่าจะลูกลูกกูน่าจะรถชนแน่

ระยะทางที่พบ ศพเรื่องของสภาพศพเรื่องของรถไถอืม
เรื่องของสภาพแวดล้อมการที่เด็กจะเดินเข้าไปตรงจุดนั้น

แต่ว่านักข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ตอนนี้นะคะ

เดี๋ยวจะมีการรายงานความคืบหน้าให้เราได้รับทราบกันนะคะ

คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมยืนคู่กับน้อง
แม่ของน้องซูลุยผิวแล้วก็ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
ซึ่งทนายรณรงค์เข้ามาช่วยคลี่คลายในคดีนี้
ซึ่งหลังจากที่ทางครอบครัวได้ดูสภาพศพของน้องที่มาจากรูปถ่ายนะครับ
ไม่ได้มีโอกาสที่จะดูสภาพศพจริงของน้องนะครับ
ทั้งหมดยังบอกนะครับว่ายังคงติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง
ผมยืนคู่กับเขาแล้วครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันว่า
ณตอนนี้ติดใจสงสัยประเด็นอะไรบ้างนะครับ
คุณแม่ครับณตอนนี้เนี่ยเรายังคงติดใจสงสัยอะไรที่เกี่ยวกับการตายของน้องบ้างครับ အခုအမေဖြစ်တဲ့အနေအထားနဲ့ပေါ့နော်အခုကလေးသေဆုံးတဲ့ရဲ့အဖြစ်အပျက်တွေကို။
ถ้ามีบีบบบปฏิเสธเป็นสิ่งแรงสิ
หรือแดกเหมือนแด่วนะครับ
ก็คือลักษณะว่าแม่ก็ยังยืนยันว่าลูกก็อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ใช่ไต่ธรรมชาตินะครับ
อาจจะมีประสบอุบัติเหตุมาก่อนถึงจะตายนะครับ
ก็อยากจะฝากไปถึงไอ้คนที่ถามนะทำเด็กแล้วก็มาบอกกันก็ได้
ช่วยกันบอกกันก็ได้มันก็ไม่ได้ไปถึงนั่นหรอกนะ
ถ้าคุณทำก็ยอมรับผิดแต่เนี่ย เอาลูกของเขาไปทิ้งอย่างเงี้ยทำลักษณะอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นจริงๆนะ
ตามที่เขาบอก เขาบอกเป็นโหดร้ายมากคนนี้เหมือนไร้มนุษยธรรมครับ

อ่าจะน้องคู่จะรอกว่าบอกเนาะ

จะน้องอ่าน้องที่ยาวตัวชิ้นได้ใช่ไหม

ก็ได้เห็นกับ

ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้เข้าไปพบ
ให้ให้ให้เห็น เราเรา

คิดว่ามันรวดเร็วไปหรือว่าเราไม่
มั่นใจยังไงบ้างฮะ
มันไม่ใช่แหละมันไม่ใช่แหละ

มันไม่ใช่แหละมันไม่ใช่แหละ
มันไม่ใช่แหละมันไม่ใช่แหละ
มันไม่ใช่แหละมันไม่ใช่แหละ

มันไม่ใช่แหละมันไม่ใช่แหละ
มันไม่ใช่แหละมันไม่ใช่แหละ

မသေချာဘူးပေါ့။ ก็คือลักษณะอย่างเงี้ยอ่า
อย่างแม่ที่เขาบอกว่าอย่างดูสภาพศพแล้ว
มันก็น่าจะถูกกระทำอะไรมาสักอย่าง
เออถ้าเป็นสุนัขกัดก็มันก็
ต้องมี ดี เอ็น เอ ของสุนัขอะไรถ้าเป็นไอ

ที่มันกัดมันก็ต้องมีร่องรอยว่า
มันก็ต้องเกิดดูแล้วมันไม่ใช่อย่าง

ไม่ได้ เดี๋ยวมาถามทนายครับหลังจากนี้ครับทนายครับเราเอายังไงต่อกับเรื่องนี้ครับ คือวันนี้มาเนี่ยเรา

อย่างแรกเลยคือขอให้ส่งตรวจพิสูจน์ศพใหม่กับทาง
กระทรวงยุติธรรมตรวจอีกรอบหนึ่ง

ไหมในกรณีของน้องแล้วก็อย่างสุดท้ายคือ
ให้ช่วยเก็บรวบรวมหลักฐานให้เยอะที่สุด

ไม่ คือก่อนหน้านี้เหมือนลักษณะเหมือนการเก็บพิสูจน์หลักฐานยังไม่ครอบคลุมที่จะ คลี่คลายคดี คือก่อนหน้านี้เขา

ไม่ได้แจ้งนะเขากลัวว่าคดีจะรั่วไหลเขา

แต่ตำรวจกำลังทำงานขอเวลา

เป็นแบบไหน คุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือ
ความคืบหน้าล่าสุดของน้องซูลุยผิวนะครับครอบ

คืนนี้ใช่ไหมฮะคืนนี้จะส่งศพไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ
เนี่ยฮะคือน้องสุริผิวอยู่ในรถคันนี้เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ก็เข้าไปดูสภาพของศพแต่ไม่ได้จะเปิดศพนะฮะยังคงอยู่ในโรง
ความคืบหน้าทั้งหมดนั้นคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกช่วงข่าวของไทยรัฐนะครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินต้องลาไปก่อนแล้ววันนี้รายงานที่สภ.สะยายโสมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะครับ ทีนี้ดูเรื่องการช่วยเหลือหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ความช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตพ่อกับแม่ของเด็กเนี่ยทางนายสมัครทัพทันหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองสิทธิ์และป้องกันการค้ามนุษย์ มูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน
วันนี้ก็ไปพบพ่อกับแม่ของเด็กชายซูลุยผิวมาเพื่อแจ้งสิทธิ์ของครอบครัวว่า เขาสามารถยื่นขอรับเงินจากกองทุนผู้เสียหายในคดีอาญาจากกระทรวงยุติธรรมได้นะครับโดยจะมีคณะกรรมการพิจารณาให้ตามหลักเกณฑ์อีกครั้งหนึ่ง
ในข้อกังวลนะครับก็จะมีเรื่องของ เนื่องจากว่าคดีอาญาเนี่ยมันต้องหาผู้กระทำความผิดหรือว่าหาผู้ที่จะต้องรับผิดชอบ
ว่าใครเป็นผู้ต้องหาหรือว่าใครผู้ทำความผิดอันนี้
ถ้าในเกณฑ์ของการพิจารณาเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการที่พิจารณาจากความสมบูรณ์ของคดีด้วย
แล้วก็มี ชื่อพ่อกับชื่อแม่ตรงกันนะครับ
ของกระทรวงการต่างประเทศของสถานทูต
แต่ละประเทศนะครับว่าจะยื่นเข้าประกอบกระทรวงยุติธรรมยังไงบ้างนะครับ
ทางครอบครัวก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
ของเด็กชายซูลุยผิวที่วัดนัทวันตะมนต์อูทองอำเภออูทองสุพรรณบุรีนะฮะ
แต่ตอนนี้ก็ต้องรอการผ่าพิสูจน์อีกรอบหนึ่งก่อน